ส่วนเช้ามืดนะครับวันพรุ่งนี้หรือว่าในช่วง
ตีห้าครึ่งนะครับเราติดตามกันได้กับฟุตซอลโลกนะครับ
ไทยเจอกับอาเซอร์ไบจานในรอบสิบหกทีม
ลุ้นเข้าสู่รอบแปดทีมเป็นครั้งแรกของทีมไทยนะครับ

เขาได้ให้ปลอกแขนสีดำให้กับทีมฟุตซอลไทยสวมใส่ในเกมฟุตซอลโลกที่เจอกับอเซอร์ไบจาน
เพื่อร่วมในการไว้อะไรให้กับน้องชายแท้ของจิรวัตรสอนวิเชียน
ฟุตซอลทีมชาติไทยที่เพิ่งจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ
เนิร์ดก็บอกว่าตัวเองนั้นต้องสลัดจากอาการเศร้านะครับ
พร้อมกับลงสนามให้กับทีมไทยเพราะว่ามาที่นี่เพื่อรับใช้ทีมชาติไทย
แม้ว่าการจักรไปของน้องชายนั้นจะเสียใจมาก
แต่เขาจะชนะอาเซอร์เบจานพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม
เพื่ออุทิศชัยชนะครั้งนี้ให้กับดวงวิญญาณของน้องชายครับ
ไทยเจอกับอเซอร์ไบจานช่วงเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะครับตีห้าครึ่ง
ชนะได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตซอลไทยครับ